ท่านผู้ชมครับวันนี้กลุ่มรัศดรไม่มีการนัดชุมนุมใหญ่ที่ไหนนะครับ
แต่ว่าทางฝากอีกฝั่งหนึ่งของกลุ่มปกป้องสถาบัน
เมื่อวานมีกลุ่มหนึ่งบอกว่าวันนี้จะไปหาพบทบอืมอ่า
จะไปหานายกด้วยจะไปยื่นหนังสือบอกว่าอยากให้ชัดดาวน์ประเทศด้วยการรัฐประหารไปเลย

ทางสปสนี่เขาออกมาบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานบอกถ้าจะไปก็ไม่เกี่ยวกับเขานะ
เขาไม่ได้เรียกร้องให้รัฐพาหารนะไม่เห็นด้วยเรื่องการจาบจ้วงสถาบันอันนี้เขาเห็นด้วย
แต่เรื่องการรัฐประหารเนี่ยทางสปสไม่ได้เห็นด้วย
ผู้ที่ไปวันนี้ครับท่านผู้ชมครับดูจุดแรกก่อนนะฮะนายกฤษเยี่ยมเมธากรเลขาธิการเครือข่ายประชาชนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ไปยื่นจดหมายนะครับบอกว่าเป็นจดหมายแบบบ้านยื่นแบบบ้านใส่ซองแบบนี้เขียนด้วยลายมือแบบนี้นะฮะ
ยื่นถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะครับมีนายสุพรอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรีมาเป็นผู้รับหนังสือนะครับ
โดยบอกว่าเป็นจดหมาย ส่งกำลังใจให้พลเอกประยุทธ์ในการแก้ไขสถานการณ์วิกฤตตามที่เห็นสมควรนี่ฮะ เขียนไว้อย่างนี้เลยนะฮะ
ขอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยแก้ไขสถานการณ์วิกฤตตามที่เห็นสมควรขอให้ใช้กฎหมายพิเศษแก้ไขสถานการณ์บ้านเมือง แล้วก็ย้ำว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว
โดยส่วนตัวเนี่ยในกริจเนี่ยบอกว่าเขาก็เห็นด้วยนะกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะแก้ไขในเรื่องของสถาบัน แล้วก็ขอย้ำจุดยืนก็คือห้ามปฏิรูปสถาบันเ ขาขอปกป้องสถาบัน ค่ะ
นักข่าวก็ถามว่าแล้วเมื่อวานเห็นบอกว่าจะเรียกร้องให้มีการรัฐประหารไปเลย เพื่อหยุดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้นายกฤษบอกว่าด้านเทคนิคเนี่ยหรือว่ายุทธวิธีเนี่ยจะเป็นอย่างไรอันนี้ไม่รู้แล้วแต่พลเอกประยุทธ์หรือว่าทหาร นะแต่ว่ามาในฐานะประชาชนนะครับที่ก็คงได้แค่มาให้กำลังใจไม่สามารถ อืม ค่ะ
ไปสั่งอะไรได้ คือสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มานี่ร้องไห้มาเลยนะฮะคุณเขียนมาสอนนะครับเดี๋ยวดูนะฮะช่วงเวลาที่ได้มีการให้สัมภาษณ์กันเนี่ยนะฮะ จดหมายถึง ผมสะเทือนใจมาก นะครับขอขอเถอะ นะครับ รวมถึงรวมถึงจดหมายถึง จดหมายถึง สำนักพระราชวัง เป็นเรื่องที่

สถาบันพระมหากษัตริย์แท้นี่คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติ
นี่แหละฮะที่เขาให้สัมภาษณ์

นะครับนายสุพรบอกว่าการที่เครือข่ายคอปศมาเสนอให้รัฐบาลและกองทัพ
มีบทบาทในการออกมาจัดการปัญหาในครั้งนี้
มันคงไม่สามารถทำได้เนื่องจากมันเป็นการล้มล้างการปกครอง

ขอให้ประชาชนให้ความสนใจกับการแก้ไขปัญหา
ด้วยการแก้รัฐธรรมนูลตามระบบรัฐสภานะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการตั้งคณะกรรมการสมานฉันขึ้นมา

ส่วนนายกก็ยืนยันว่ามีความตั้งใจจริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูลนะครับ
หลังจากนั้นครับนายกริจ ก็เดินทางไปยื่นจดหมาย
ถึงผู้บัญชาการทหารบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับที่กองทัพบกนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เพื่อเป็นตัวแทนของสี่เหล่าทัพนะครับที่จะยื่นไปถึงด้วยนะฮะรวมถึงตำรวจด้วย
บอกว่าทางเครือข่ายเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เก้าพันสามร้อยแปดสิบแปด รายชื่อ
ขอเป็นกำลังใจให้พบทบปกป้องสถาบัน
ก็มีทหารที่เข้าเวรประจำการเนี่ยมารับหนังสือแทนนะครับ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะในหนังสือพี่มีเรื่อง
เสนอให้รัฐประหารเขียนไปหรือเปล่า

กริจเขาบอกว่าไม่มีนะฮะแค่มาให้กำลังใจเท่านั้นนะครับ
ส่วนท่านพบทบนะครับวันนี้มีการให้สัมภาษณ์
สื่อมวลชนก็ถามเรื่องการรัฐประหารในช่วงเวลานี้
ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าคือนักข่าวถามว่ารัฐประหารเนี่ย
ตอนนี้ท่านพบทบคิดว่ายังเป็นศูนย์หรือไม่
พบทบบอกว่าติดลบ ติดลบเลยตอนนี้
ทีนี้ค่ะพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ
และพร้อมที่จะสนับสนุนทุกข้อเสนอ
ที่จะช่วยให้ประเทศเกิดความปรองดองขึ้น
แต่ก็มีข้อแม้ว่าต้องเคารพกฎหมายด้วยนะคะ

ต้องไปชี้นำว่าจะต้องแก้อะไรกันยังไงผมเชื่อว่าทุกปัญหาที่มี
ทางออกอยู่แล้วล่ะถ้าหากทุกคนจริงใจนะแบบช่วยกันคิดช่วยกันทำในสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้ แล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนกลไกหรือกฎหมายที่มีอยู่
เราต้องแก้ไขกันด้วยกฎหมายเราอยู่กันด้วยกฎหมายนะทุกประเทศถ้าไม่มีกฎหมายก็อยู่ไม่ได้ประชาธิปไตยก็ต้องมีกฎหมายเป็นหลักนะครับเพื่อทำให้ไม่เกิดผลกระทบซึ่งกัน
และกันนะนี่ก็เราต้องดำเนินการด้วยหลักของความถูกต้องบนหลักของกฎหมายกติกาของบ้านเมือง แล้วก็เป็นวิธีปฏิบัติที่คนส่วนใหญ่ของประเทศรับได้นะเรามีประชากรเกือบเจ็ดสิบล้านคนนะ ผมก็ สนับสนุนทุกทางนะที่ใครจะเสนอหนทางออกให้ประเทศไทยอย่างหลากหลายความคิด ผมไม่มีทางหรอกผมรับฟังทุกฝ่าย